พี่อุ๋ยใส่กันยับเลย อุ้ย เหรอ
ไม่ใช่แบบทะเลาะกันตีกันหรืออะไรนะ

คือมีแตรวงเขาก็ไปริมคลองใช่ไหมขบวนแห่
เจอสาวสวยฝั่งตรงกันข้าม ฝั่งนู้น

สาวสวยใส่คืนใส่คืนยังไงเอาลองไปดูค่ะ

เพราะว่ามันมีสองคลิปถ่ายจากสองฝั่งอะค่ะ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

ดูกันเยอะมากจริงสองคลิปนี้หลายล้านวิวเลยค่ะ
แต่น่ารักมากนะผมว่าบรรยากาศแบบนี้สนุกสนานนะ
นี่แหละฮะสีสันของประเทศไทย